คุณผู้ชมครับคดีใหญ่ที่เราตามกันอยู่ก็เรื่องของคดีบอสนะฮะ
ก็ลบประวัติออกไปเอาเป็นว่าตอนนี้บอสสามารถเดินทางเข้า
ประเทศไทยมาแล้วมาได้นะฮะก็คือจะไม่ได้มีเรื่องของการจับกลุ่มอะไร

แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นความไม่ชัดเจนต่าง

มันไปกระทบต่อความไว้วางใจของประชาชน
ต่อระบบกฎหมายของประเทศไทยนะฮะ

แล้วท่านจะทำยังไง แล้วยังไงต่อล่ะ

ท่านก็ได้ไปกล่าวปรัฐกฐาพิเศษ

ต่อไปอย่างมั่นคงในงานงานหนึ่งที่มีการจัดขึ้นมา
ในช่วงหนึ่งท่านก็พูดถึงเรื่องของการที่
อายการสั่งไม่ฟ้องบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา

ท่านก็บอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่สังคมสนใจนะ
ท้าทายระบบยุติธรรมและระบบกฎหมาย
และกระทบต่อความไว้วางใจของประชาชน
ที่มีต่อระบบรัฐจึงขอแสดงจุดยืนในเรื่องนี้ว่า
ผมไม่โอเคท่านพูดอย่างนั้นนะฮะ

ผลักดันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด

หลังจากเห็นข้อสรุปของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมานะฮะ

ทั้งเรื่องของความรู้แล้วก็เรื่องของความเป็นกลางครับ
กฎหมายเพื่ออาจจะกระทบต่อความไว้วางใจของประชาชน ทั้งหมด ต่อระบบรัฐทั้งหมด มันเป็นคดีหนึ่งในอีกหลายแสนหลายล้านคดี นะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นคดีที่ผมให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเพราะผมไม่ต้องการให้ทุกอย่างมันถูกพังถูกสร้างความไม่เชื่อมั่นต่อไป เพราะในเรื่องนี้จุด
ของผมก็คือผมไม่โอเคกับหลายเรื่องที่ยังไม่ชัดเจน ผมต้องการให้มีความโปร่งใส
ผมติดตามขับเคลื่อนผลักดันอย่างใกล้ชิดนะครับ

ทางด้านพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงนะครับ
ผู้บัญชาการสตมเองก็เปิดเผยกรณีที่เกี่ยวข้องกับ
นายวรยุทธ์อยู่วิทยาในการที่เข้าประเทศไทย

หลังจากที่พนักงานสอบสวนสนทองหล่อ
ทำการขอออกหมายจับนายวรยุทธ์
ก็ทำการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบไป
แล้วก็เฝ้าระวังตรวจสอบในการเดินทางเข้าออกประเทศอยู่ตลอด

มีการทำหนังสือมาอีกครั้งเนี่ย
ก็ขอให้มีการยกเลิกหมายจับในวรยุทธ์
เนื่องจากว่าอายการก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องไปแล้วเนี่ย

ถ้าบอสจะเดินทางเข้าประเทศ
ก็สามารถเดินทางเข้าออกได้ตามปกติ
แต่หากเข้ามาช่วงนี้มันมีหลักเกณฑ์คือเรื่องของโควิดนะฮะ
ถ้าเกิดเขาเข้ามาก็ต้องกักตัวตามพรบควบคุมโรคติดต่อ
แล้วก็การประกาศของกระทรวงสาธารณสุขก็คือกักตัวสิบสี่วันนะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ามีการแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีเมื่อวาน
เป็นเรื่องของนายจรุชาติมาสทองที่เสียชีวิตนะฮะ
เป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้นะฮะ
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องในการทำงานไปสอบสวนฐานะพยาน
ในการไปประกอบสำนวนคดี
ส่วนเรื่องที่สังคมสงสัยอีกเรื่องว่าโทรศัพท์มือถือกับซิมโทรศัพท์หายไปไหน
ของนายจรุชาติหายไปไหนล่าสุดรู้ตัวคนเอาไปทำลายแล้ว
ชื่อว่าในล้านหรือว่านายพระสิน
ในร้านเนี่ยเป็นเพื่อนของจรุชาติแล้วเป็นลูกน้องของอดีตสวกองนี่แหละครับ

แล้วยอมรับว่าเขาเป็นคนเอาโทรศัพท์มือถือและซิมของจรุชาติไปทำลายจริง
แล้วก็ไปลบภาพในมือถือทั้งหมด แล้วก็โยนโทรศัพท์ทิ้งลงไปในแม่น้ำ

คุณไปเกี่ยวข้องอะไรกับการเสียชีวิตของจารุชาติ
ในร้านบอกว่าผมกับจรุชาติเนี่ยสนิทกันมาก ทำงานด้วยกัน
มาทำงานด้วยกันกับอดีตสวกองแล้วในมือถือของจรุชาติเนี่ยมีรูปผมเยอะ
ก็คือมีลูกของในร้านเยอะนะฮะ
พอรู้ว่านายจรุชาติเนี่ยเป็นพยานปากสำคัญในคดีของบอสอยู่วิทยา
แล้วตัวเขาเองเขาบอกว่าเขากำลังจะลงรับสมัครเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพ
ก็เลยคิดว่าเอถ้าเกิดมีรูปในโทรศัพท์มือถือแล้วจรุชาติเองก็ไปเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีของบอส
จะมีส่วนมีส่งผลกระทบกับการทำงานการเมืองของเขา
พอรู้ว่าจรุชาติประสบเหตุเสียชีวิตก็เลยไปเอาเอกสารแล้วข้าวของและมือถือของจรุชาติไปทำลายซะเลย
ประมาณว่ากลัวคนขุดคุยแล้วเอามาเชื่อมโยงเรื่องราว
ประมาณนั้นแต่คุณผู้ชมก็ประมวลเอาว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วกันนะฮะ
ในร้านบอกด้วยว่าคืนวันที่เกิดเหตุนะฮะก็เลยมีการโทรศัพท์ไปหาพ่อแม่ของจารุชาติเพราะเขาเนี่ยเป็นคนติดต่อนะให้ไปรับศพแล้วก็พาไปแจ้งการตาย
แม่ของจรุชาติเองก็ไม่ยอมนะฮะถือว่าเป็นการยักยอกทรัพย์ก็เลยไปแจ้งความฐานยักยอกทรัพย์กับในร้านด้วยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของจรุชาติย้อนกลับไปสองปีแล้วเส้นทางการเงินของครอบครัวด้วยตอนนี้ยังไม่พบความผิดปกติไม่มีทรัพย์สินเพิ่มเติมอย่างน่าสงสัยนะฮะ
หลังจากนายจรุชาติเสียชีวิตก็มีเงินในบัญชีเท่าเดิมนะเพียงเพิ่มมาเล็กน้อยหลักพันบาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็หลักหมื่นบาทซึ่งซึ่งต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรโดยเฉพาะในร้านคนที่ไปเอามือถือของจรุชาติไปทำลายทำลายทำไม อะไรแบบนี้แล้วจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของวรยุทธ์อยู่วิ ค่ะนั่นสิ